จอ
โหแสบตาไปหมดแล้วจ้ะแม่จ๋า
เมื่อสายตาโฟกัสไปที่ผิวขาวออร่าของสาววุ้น ที่ขึ้นชื่อเรื่องความขาวโอโมไม่เป็นสองรองใคร
ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนใช้เวลากักตัวอยู่ที่บ้านสักส่วนใหญ่
ก็แทบไม่ได้ตากแดดตากลม ความขาวออร่านี้ยิ่งเปล่งประกาย วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ว่าจะเป็นท่าเดินท่ากินผลไม้ท่ายืนโพสต์ถ่ายรูป หรือจะท่านั่งโพสต์จิกกล้อง
ปังทุกท่าสวยจนไม่มีที่ติแต่จู่ต่อมเอ๊ก็เริ่มทำงาน
ว่าออร่าที่เห็นนี่อาจจะไม่ใช่ออร่าความขาวใส แต่เป็นออร่าของคน in love
ว่าแต่คลิปเนี้ยใครถ่ายให้นะ ไม่รู้ว่าตอนถ่ายสาววุ้นยิ้มให้กล้อง หรือว่ายิ้มให้ช่างภาพกันแน่
คริคริคริคริ
เจาะแจ๊ริมจอ